เราลงกันต่อไปที่จังหวัดกระบี่นะครับ
เหตุการณ์สองคนร้ายใส่หมวกปิดบังใบหน้า
แล้วไปดักซุ่มยิงผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
ขณะที่ไปเก็บหมากในสวนปามก็ทำให้เสียชีวิตนะฮะ
สามีไปพบถูกไล่ยิงด้วยนะครับ
ค่ะนะฮะแต่ว่าสามีนั้นรอดมาได้ส่วนภรรยาเองก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ก็ตำรวจนั้นเขาตั้งปมไว้ที่เรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนแปดโมงที่ผ่านมา
มีคนร้ายสองคนไปดักซุ่มอยู่ในสวนปามครับ
แล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงใส่นางละม่อมศรีสุวรรณอายุห้าสิบสามปี

ก็พบที่เกิดเหตุนั้นอยู่ภายในบ้านเลขที่ แปดสิบเก้าทับสอง หมู่ เจ็ด
บ้านครองแห้งตำบลเขาพนมจังหวัดกระบี่นะครับ
จุดเกิดเหตุนั้นเป็นพื้นที่ของสวนปามติดกับบริเวณบ้าน
ห่างกันออกไปจากจุดแรกประมาณสักหนึ่งร้อยเมตร
ก็พบปลอกกระสุนปืนขนาดเดียวกันอีกสองปลอกนะครับ
ส่วนนางละม่อมนั้นถูกยิงเข้าที่บริเวณกลามขวา
ลุกกหูซ้ายหนึ่งนัดกลางอกทะลุหลังอีกหนึ่งนัด
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเขาพนม
แต่ว่าก็เสียชีวิตระหว่างที่นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ตำรวจก็ไปสอบปากคำนายประชาศรีสุวรรณอายุห้าสิบสองปี
ซึ่งเป็นสามีของผู้ตายยังอยู่ในอาการที่ตกใจอยู่เลยครับ
เขาเล่าแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ขณะที่ภรรยากำลังไปเก็บหมากอยู่ที่บริเวณจุดเกิดเหตุ
ซึ่งอยู่ในสวนปามมีคนร้ายสองคนสวมหมวกไหมพร
ปิดบังใบหน้าสวมเสื้อแขนยาวสีดำไปดักซุ่มอยู่ที่สวนป่าม
แล้วก็ใช้ปืนยิงใส่ภรรยาสามนัดจนล้มลงไป
ขณะเกิดเหตุตนนั่งดื่มกาแฟอยู่หน้าบ้าน
พอได้ยินเสียงปืนก็รีบวิ่งไปดู
คนร้ายวิ่งเข้ามาหาพร้อมกับยิงใส่ตัวเขาเองสองนัดด้วย
แต่ว่าเขาก็วิ่งหนีไปที่บ้านของน้องชายซึ่งห่างกันสักประมาณห้าร้อยเมตร
ซึ่งจำทะเบียนไม่ได้หลบหนีไปนะครับ
ตำรวจก็นำตัวนายประชาสามีผู้ตายไปสอบสวน
เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมที่สพขาวพนม
เมืองต้นก็ตั้งประเด็นที่เรื่องของความขัดแย้งปัญหาส่วนตัว
ซึ่งก็จะมีการเชิญตัวยาดพร้อมกับลูกชายของผู้ตายไปสอบสวนด้วย
ว่าผู้ตายนั้นเคยมีปมความขัดแย้งกับใครหรือไม่
ส่วนพฤติการของมือปืนที่ก่อเหตุชื่อว่าไม่น่าจะเป็นมือปืนรับจ้างนะครับ
ซึ่งตำรวจก็จะเร่งสืบสวนหาบ่อแสต่อไป